คุณผู้ชมคะที่ภูเก็ตโอ้โหอันนี้น่าสนใจมาก
สำหรับประเด็นที่ว่าอย่าปกปิดข้อมูลอย่าปิดบังข้อมูล
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นแบบนี้
ภูเก็ตเนี่ยผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าเยอะ

ภูเก็ตเขามีมาตรการเข้มข้นมากห้ามเข้าห้ามออกจังหวัด
แล้วก็มาตรการเขาเข้มเลยแต่มีผู้ชายคนนึงค่ะ
เป็นชาวฮังการีอายุยี่สิบห้าปีเขาประสบอุบัติเหตุ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เข้ารับการรักษาตัวเพราะว่าเขาประสบอุบัติเหตุ
หมอพยาบาลก็ดูแลผ่าตรงผ่าตัดให้อะไรให้แต่ปัญหาก็คือ
ผู้ชายคนนี้เขาไม่บอกว่าเขาเป็นคนเสี่ยงอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
เสี่ยงที่จะติดโควิดสิบเก้า ครับ รักษาไปรักษามาผู้ชายคนนี้เสียชีวิต
แล้วพอตรวจปุ๊บอ้าวเสียชีวิตด้วยโรคโควิดสิบเก้าด้วย
กลายเป็นว่าหมอพยาบาลที่รักษาผู้ชายคนนี้กลายเป็นว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ต้องกักตัวร้อยต้องกักตัวร้อยสิบสองคนอะ โอ้เหมือนเหมือนเราเสียนักรบในช่วงเวลานี้ไปร้อยสิบสองคนต้องไปกักตัว
เราสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ไป๑๑๒คนที่เขาต้องกักตัวสิบสี่วัน
เขาทำงานไม่ได้สิบสี่วันเนี่ยค่ะอันนี้คือประเด็นสำคัญเลยว่า
อย่าปกปิดข้อมูลนะไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้มันเสียหายเยอะ
ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตวันนี้นะคะ
บอกว่าผู้ชายชาวฮังการีอายุยี่สิบห้าปีเนี่ยค่ะเขาขี่รถแล้วรถล้มยี่สิบห้ามีนาคม
ทีนี้เข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลฉลอง แล้วก็ส่งต่อไปวชิระภูเก็ต
เสียชีวิตเมื่อวันที่สามเมษายนนะคะแต่เพิ่งรู้ว่าเขาติดโควิดสิบเก้าด้วย
เนี่ยครับปัญหาคือเขาไม่บอกไงไม่เปิดเผยประวัติว่าเออตัวเองนะ
เป็นแบบบุคคลที่เสี่ยงที่จะติดโควิดสิบเก้าเขาไม่ให้ข้อมูลกับบุคลากรทางการแพทย์เลยอะค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ก็รักษาไปตามอาการที่ประสบอุบัติเหตุมาไล่เรียงเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้เป็นชาวฮังการีนะคะรถล้มยี่สิบห้ามีนาคมประมาณตีสี่ครึ่งค่ะ
ปากซอยสุขสรรค์หมู่สี่ตำบลราวัยเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตหรือศูนย์ไข่มุกก็ไปช่วยเหลือ
นำส่งโรงพยาบาลฉลองก่อนนะคะเป็นที่แรกเวลาประมาณตีห้าครึ่ง
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลฉลองส่งต่อไปที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
ตอนนั้นเนี่ยผู้ป่วยยังรู้สึกตัวยังพูดคุยได้
แต่มีอาการชาที่แขนที่ขาแล้วก็เมาด้วยค่ะอืม
ปัญหาคือผู้ป่วยไม่บอกอะไรเลยค่ะครับไม่บอกประวัติเสี่ยงสัมผัสกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ประวัติการเดินทางจากพื้นที่เสี่ยงเขาไม่บอกอะไร
พอไปถึงโรงพยาบาลก่อเอ็กซาเรย์ พบว่ากระดูกสันหลังต้นคอท่อนที่หกหัก
เส้นประสาทไขสันหลังที่ต้นคอฉีกขาด บ่ายสามโมงครึ่ง
ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกสันหลังสองท่านนะคะรวมทั้งวิสัญญีแพทย์และพยาบาลก็ช่วยกัน
ผ่าตัดให้ผ่าตัดเสร็จเขารู้สึกตัวดีขึ้นคุยได้
แขนขาสองข้างยังขยับไม่ได้ก็เป็นผู้ป่วยที่นอนติดเตียง
ก็ยังอยู่โรงพยาบาลค่ะก็ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเลยนะคะ
ยี่สิบเจ็ดมีนาคมก็ย้ายผู้ป่วยคนนี้ ไปอีกตึกหนึ่ง ครับ
เวลาประมาณตีสอง ยี่สิบแปดมีนาคมผู้ป่วยคนนี้บอกว่าเหนื่อย
แล้วก็มีอาการปวดคุณหมอก็ให้ยาแก้ปวด
เริ่มทำกายภาพบำบัดเพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูในเรื่องของแขนขาเขาอะนะคะ
ยี่สิบเก้ามีนาคมเพื่อนค่ะจากซอยบางลาหาดป่าตองมาเยี่ยม
คุณหมอก็เลยเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะไปเที่ยวที่บางลามาหรือเปล่า
ทีนี้คุณหมอถึงจะถามซักไปซักมาอ้าวผู้ป่วยคนนี้
อยู่ที่บางลาประมาณสองสัปดาห์ก่อนที่จะมาภูเก็ต
เดินทางมาจากมาเลเซียอ้าวนี่ไงคุณหมอเลยสันนิษฐานได้ว่า
เสี่ยงนะเสี่ยงว่าจะติดโควิดสิบเก้านะแต่ก่อนหน้านี้ผู้ป่วยไม่พูดถึงบางลาเลย
ไม่พูดถึงมาเลเซียเลย ไม่บอกอะไรบุคลากรทางการแพทย์เลยอะ ครับ
เพราะว่าคุณมาจากมาเลเซียนี่คือประเทศเสี่ยงอยู่แล้ว ถูกต้องค่ะ
คุณพักอยู่ในที่บางลาที่หาดป่าตองอันนี้คือจุดที่มีผู้ติดเชื้อ
หลายคนในพื้นที่ภูเก็ตชาวต่างชาติทั้งนั้นคุณก็ไม่บอก คือปัญหาเลยนะ
สามสิบมีนาคมตรวจตรวจโควิดสิบเก้า
ถัดมาสามสิบเอ็ดมีนาคมผลออกมาเป็นโควิดสิบเก้าจริงนี่ไง
แล้วผู้ป่วยอาการก็หนักขึ้นไข้สูงหายใจไม่ค่อยได้
สองเมษายนติดเชื้อในกระแสเลือดสามเมษายนหยุดหายใจตอนประมาณตีสองสี่สิบนาที
ปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายไม่สามารถกู้ชีพขึ้นมาได้และเสียชีวิต
สรุปสาเหตุการเสียชีวิตกรณีนี้นะคะก็คือไขสันหลังบาดเจ็บ
เพราะว่ากระดูกสันหลังที่ต้นคอหักจากอุบัติเหตุครับ
แต่มีปอดอักเสบด้วยไงติดโควิดสิบเก้ามาด้วยอะ
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสิบวันดังนั้นช่วงสิบวันนี้คุณผู้ชม
บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลยกลายเป็นคนเสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า
ครับ ร้อยสิบสองคนนะคะ ทั้งหมดเนี่ยร้อยสิบสองคน กลุ่มความเสี่ยงต่ำแปดคน
กลุ่มความเสี่ยงสูงหนึ่งร้อยสี่คน ในหนึ่งร้อยสี่คนนี้ตรวจไปแล้ว โอ้โห
คนผลออกมาเป็นลบว่าไม่ติดโควิดสิบเก้า

แปด คนนะคะหวังว่าจะไม่ป่วยนะคะ ให้กำลังใจจริงๆนะคะ
ก็เลยฝากเลยว่าไม่ว่าจะใครก็ตามอย่าปกปิดข้อมูล
งั้นผลกระทบมันเป็นวงกว้างแบบนี้แหละ